สำหรับเรื่องหัวใจของหนุ่มไม้พัทรเดชนั่นเอง
เพราะว่าล่าสุดนี้นะคะเขามีภาพไง
ควงคู่กันไปดินเนอร์ร่วมกันกับกวนแก๊งรุ่นพี่ซุปตา
ปกติแล้วปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์เขาสนิทกับพี่อ้ำพัชราภาใช่ไหม

คราวนี้ไปกินข้าวแล้วก็ไม้ก็ไปด้วย

ซึ่งฝ่ายหญิงก็ทำเอาหลายคนคือจิ้นกันไปแล้วว่าทั้งปุ๊กลุ๊กทั้งไม้ตกลงว่าเป็นคู่จริงกันใช่ไหมนะคะ
แล้วก็สารสัมพันธ์กันไปไกลมากกว่านี้มากกว่าเพื่อนหรือเปล่า
เอาไปฟังหนุ่มไม้กันหน่อยดีกว่านะคะยืนยันซิว่าความรู้สึกกับปุ๊กลุ๊กตอนนี้เป็นยังไงค่ะ
จริงผมรู้จักพี่ชายเขานานแล้วครับตั้งแต่ก่อนเข้าวงการนะครับรู้จักพี่ชายนานแล้ว
ไปวันเกิดเขาทุกปีอยู่แล้วนะครับแล้วพี่ชายเขาก็ชวนเข้ากลุ่มอะไรอย่างนี้ฮะ
เป็นเรียกว่าเป็นเพื่อนที่ที่ดีคนหนึ่งเป็นเพื่อนที่คบแล้วเหมือนกับเราเราพัฒนาขึ้นในบางส่วนหลายส่วนอย่างนี้ครับ
ตอนนี้เป็นเพื่อนกันดีที่สุดแล้วครับต่างคนต่างทำงานเพราะว่าเขาก็ทำงานหนักช่วงนี้ผมก็เป็นช่วงเหมือนกับช่วงสร้างตัวอยู่นะครับ
คงไม่ใช่หรอกมั้งเพราะว่าจริงเขาก็เป็นสาวฮอตนะครับเวลาไปก็มีหนุ่มมาชอบเยอะแยะครับก็มีแหละก็มีคุยคุยอยู่ครับ
ยังไม่ได้บอกว่าเป็นใครครับเพราะว่ากลัวเปิดแล้วเดี๋ยวเลิกกันนู่นนี่มันเดี๋ยวคือเราเป็นผู้ชายเนอะเราก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วแต่ในความที่เป็นผู้หญิงคือเดี๋ยวเขาเสียหายคือวันหนึ่งให้มั่นใจก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยเปิดตัวครับ

เอาไว้พร้อมเมื่อไหร่จะบอกแฟนคลับอย่างเราก็รอได้นะคะ
ใช่แล้วแต่เป็นนั้นว่าเรื่องราวกับปุ๊กลุ๊กนี่ก็ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะจ๊ะ